กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
ในการประชุมสภาสมัยวิสามันที่มีขึ้นสองวัน

เมื่อวานก็จะเห็นข้อเสนอในที่ประชุมที่น่าสนใจอยู่สองข้อ
นะครับก็จะมีจากฝ่ายไหนยังไงบ้างเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เรื่องที่สองก็คือสิ่งที่อาจจะมีการทำประชามติถามประชาชน
ในประเด็นว่านายกรัฐมนตรีจะต้องลาออกหรือไม่
นี่กลายเป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านเขาโจมตีเหมือนกัน
และอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกทวงถามนั่นก็คือเรื่องของประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้านี้ก่อนเข้าประชุมเนี่ยนะฮะคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะครับ
ก็ได้ตอบคำถามกับพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะ
โดยเฉพาะข้อเสนอของนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
แล้วก็ในฐานะของรองนายกรัฐมนตรีนะฮะที่เสนอตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์นั้นนะครับ
คือคุณชวนบอกว่ากำลังให้คณะทำงานศึกษาอยู่ว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่
ส่วนนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้มาเข้าหาบรือเข้าปรึกษากับคุณชวน
ตามที่พูดไว้ในที่ประชุมว่าจะขอคำปรึกษาเรื่องของการทำประชามติ
ถามประชาชนว่าตนเองนั้นควรลาออกหรือไม่จะทำได้หรือไม่อย่างไร
อันนี้เป็นสองประเด็นนะฮะที่ทางสื่อมวลชนก็สนใจแล้วก็ไปสอบถามกับทางประธานรัฐสภานะครับ
ส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ
ที่ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณชวนหลีกภัยนะครับคุณชวนก็บอกว่าการนำร่างรัฐธรรมนูญ
ฉบับไอลอเข้าที่ประชุมร่วมรัฐสภาก็ต้องรอให้การประชุมสมัยวิสามัญครั้งนี้ผ่าน
ว่าการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระรับหลักการสมควรรอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
บับไอรอหรือไม่ถ้าไม่รอนะฮะก็จะให้นำเรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม
ก่อนรับหลักการพิจารณาทั้งหกร่างเสร็จแล้วก็มาพิจารณากันก่อน
ถ้ารอก็ต้องรอหลังวันที่สิบสองพฤศจิกายน
กว่าจะมีการตรวจรายละเอียดเสร็จสิ้นว่ามีคนคัดค้านหรือไม่
และก็ต้องนำเข้าบรรจุระเบียบวาระจึงจะพิจารณาไปพร้อมๆกันได้นะฮะ
นี่เขาก็มองกันว่ากรอบเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ย
กรอบมันจะถึงเดือนธันวาคมนะครับ
อะส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือคุณสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้าน
กล่าวถึงเรื่องที่เป็นเรื่องร้อนนะฮะทั้งสองเรื่อง
ทั้งเรื่องการตั้งคณะกรรมการสมารณฉันนะครับ
โดยบอกว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ต้องคำนึงว่าแนวทางนี้
จะเป็นการหาทางออกให้กับประเทศได้จริงหรือไม่
รับว่าข้อเสนอนี้เคยใช้ได้ในอดีต
แต่ในบริบทสถานการณ์การเมืองวันนี้ ก็ต้องมาพิจารณากันใหม่
ว่ายังมีความเหมาะสมกับสถานการณ์หรือไม่
อย่างไรนะครับ พร้อมกันนี้นะฮะนายสุทินยังตั้งคำถามว่า
การตั้งคณะกรรมการสมารณฉันในขณะนี้
จะทันท่วงทีต่อสถานการณ์หรือไม่
จะเป็นการแก้ปัญหาให้กับสถานการณ์ที่เรียกว่า
มันต้องแก้ปัญหาโดยด่วนในขณะนี้ได้หรือไม่นะครับ
รัฐบาลต้องแสดงความจริงใจ และก็ต้องไม่ถูกครหา
ว่าเป็นการยื้อเวลาหรือว่าเป็นการกันชน
ให้กับรัฐบาลซึ่งหากประชาชนเข้าใจเช่นนี้
ก็จะไม่เกิดประโยชน์แต่อย่างใดนะฮะถ้าทางประชาชนก็บอกว่าเนี่ย
ตั้งคณะกรรมการมาถ่วงเวลา
หรือมาเล่นปลาหี่อะไรกันประชาชนก็จะยิ่งไม่เข้าใจ
และสถานการณ์มันจะยิ่งไม่ค่อยดีเข้าไปใหญ่นะฮะฟังเสียงของประธานวิปฝ่ายค้านหน่อยครับ
บางข้อเสนอมันก็เคยใช้ได้ในอดีตกับสถานการณ์กับบริบทนั้น
แต่ว่าในบริบทอย่างวันนี้มันได้หรือไม่ได้มันทันเวลาไหม มันทันการไหม
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย เราต้องสื่อให้เขาได้เห็นความจริงใจ
เขาจะรู้ว่าเราจริงใจไหมว่าถ้าตั้งกรรมการชุดนี้เนี่ย
เป็นการยื้อเวลาหรือเปล่าเป็นการตั้งกันชนให้กับรัฐบาลหรือเปล่า
นี่แหละฮะก็เป็นคำถามในส่วนของทางฝ่ายค้านเอง

ก็บอกว่าจะมีหลายฝ่ายนะในการมาเป็นคณะกรรมธิการ
ของภาคประชาชนด้วยอะไรเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงคณะกรรมธิการกรรมการสมณฉัน

แล้วก็พูดคุยกันครั้งแรกในรอบนี้
มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ไม่เคยแก้ปัญหาได้จริงสักที
คุณสุธินแกก็เลยตั้งคำถามว่ามันทันไหม
ถ้าเกิดว่าตั้งตอนนี้ปัญหามันเดินไปไกลแล้ว

ทีนี้อีกหนึ่งคนคุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็พูดถึงกรณีที่มีการเสนอให้ร่างพระราชกำหนด
เรื่องของประชามติที่บอกว่าจะให้คุณประยุทธ์อยู่ต่อ

คุณวิศนุบอกว่าก็แล้วแต่ว่าจะต้องการ ให้เกิด ขึ้นเร็วเท่า ไหร่จะปิดกั้นกันได้อีกต่อไปแล้ว
ยืนยันนะคะว่าเอาล่ะตอนนี้สิ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันเนี่ย
ก็คือรัฐบาลเองก็เห็นตรงกันเรื่องของการไฟเขียวให้แก้รัฐธรรมนูลอยู่แล้ว
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณวิศนุเครืองามพูดนะคะ

ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ก็เดินทางเข้าร่วมการประชุมสภาสมัยวิสามันครั้งนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ก็เป็นวันที่สองแล้วก็เป็นวันสุดท้าย
ทักทายสื่อมวลชนค่ะสีหน้าเรียบเฉยสวัสดีจ้าสวัสดีนะจ๊ะ
เหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานก็เรียบเฉยก่อนเข้าห้องประชุมนะ
นะครับ กราบเรียน หลาย ๆอย่างที่ เกิดขึ้นใช่ค่ะ สุดท้ายก็เดินไปที่ ห้องประชุม สุริยัน นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสมณชัน
กรณีที่คุณจุรินเป็นคนเสนอแต่นายกก็ไม่ได้ตอบคำถาม
ทีนี้มันมีกระแสข่าวว่าหลังจากที่การประชุมเสร็จสิ้นในวันนี้
นายกจะไปพูดคุยกับประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัย
นักข่าวก็ถามว่าจะคุยกันประเด็นอะไร
คุยกันเรื่องของประชามติจะให้ผมลาออกหรือไม่หรือเปล่า

ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการชี้แจง
ที่ประชุมรัฐสภานะคะก็พูดหลายเรื่อง
ประเด็นหลักนายกย้ำว่าตอนนี้มีการทำลายสถาบันครอบครัว
วันนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยลูกไม่เคารพพ่อแม่
ส่วนลูกศิษย์ก็ไม่เคารพครูบาอาจารย์
นายกตั้งคำถามกลับมานะคะโยนมาให้คิดบอกว่า
ถ้า เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นในครอบครัวของพวกเรา สมัยนั้นมันทำอะไรกัน เอ
ในครอบครัว ของ ท่านเนี่ย ถาม ว่า รับได้ไหม ท่านทำอะไรกัน สิ่งที่มันเกิด ขึ้นมา วุ่นวายที่ผ่านมา
รับ ได้ไหม แล้ว ก็ยืนยัน ด้วยนะคะว่า ทุจริตที่มีหลักฐานชัดเจนเชิง ประจักษ์
ไม่ต้องการที่จะอยู่ให้นานที่สุด
แต่ที่ต้องอยู่เนี่ยเพราะเป็น หน้าที่ ถ้าไม่ลืมถ้าลืม
เพราะเป็นหน้าที่ค่ะนายกบอกด้วยนะคะว่า
ที่ การประชุมสภาที่ผ่านมาเนี่ย
จะมีการพูดถึงพระเด็จการทหารกันเยอะ
แต่กลับไม่พูดถึงพระเด็จการรัฐสภา
นายกย้ำว่าทุกคนทราบดีว่า
ถ้าวันนั้นคุณผู้ชมจำวันนั้นได้ใช่ไหมคะ
ไม่ยึดอำนาจจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้
ขณะเดียวกันนายกยังแจ้งด้วยนะคะว่า
จริงแล้วทุกรัฐบาลที่ผ่านมา
เขาก็มีการประกาศใช้พรกรฉุกเฉินกันทั้งนั้น

คนไทยทุกหมู่เหล่าที่อยู่ในประเทศไทยต้องรักประเทศไทย
ซึ่งตนบังคับ ใคร ไม่ได้ การทุจริตที่เป็น หลัก ฐานชัดเจ
แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน
ขณะเดียวกันเน้นย้ำนะคะว่าที่ผ่านมา
การเกิดความวุ่นวายจากการทุจริต

มันครอบครัววันนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ลูกไปเคารพพ่อแม่ ลูกศิษย์ไม่เคารพครู
อาจารย์ ผมถามว่าถ้าเป็นครอบครัวของใครก็แล้วแต่

การที่ท่านบอกว่าให้ผมทำสามหนึ่งสองสาม

ถ้ายังไม่จบผมก็จำเป็นต้องทำให้มันจบ
จะจบด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่
การที่จะรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุดนะครับ

พยายามที่จะทวนความจำพยายามสอบถามว่า

ตั้งแต่ก่อนปีห้าเจ็ดนะคะ

การที่จะลาออกหรือไม่ลาออกของนายกรัฐมนตรี
เมื่อวานนายกก็พูดในที่ประชุมเหมือนกัน

คอรมอก็พ้นวาระทั้งหมด

ก็มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกนายกเข้ามาอีก
หรือว่าถ้าผมยุบสภาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ

หรือจะหานายกคนใหม่ได้อย่างไร

อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณบุ๊ คครับคุณปุ้ยครับ

จะลาออกไหมที่เขาถาม
เพราะว่าดูบางช่วงอารมณ์

ของการแสดงความรู้สึก

นายกก็ดูเหมือนว่าจะคิดอะไรอยู่ในใจแล้วเหมือนกัน

พูดง่ายก็คือว่า

ถ้าสมมุติว่านายกลาออก

ขึ้นมาเฉยเพื่ออธิบาย

ลาออกแล้วจะเป็นยังไงต่อ

เพราะว่ารัฐมนูลที่ใช้อยู่

สวสองร้อยห้าสิบคน

ให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
กลับมาเป็นนายกได้อีกรอบหนึ่ง

ขึ้นมาเฉยแต่ว่าถ้าถึง
เวลานั้นขึ้นมาก็ไม่มี

แต่นี่เล่าให้ฟังเฉยว่า

ถึงสวสองร้อยห้าสิบคน

สสพลังประชารัฐให้กลับมาใหม่

ไม่รับไม่เอาแล้ว
พอแล้ว ทางเลือก

รัฐมนูลกำหนดว่าในช่วงห้าปีแรก
ตั้งแต่ประกาศใช้รัฐมนูล

นายกคนใหม่จะต้องได้รับเสียง

กึ่งหนึ่งของสองสภา
ก็แปลว่าการเลือกนายกเนี่ย
ต้องทำในที่ประชุมรัฐสภา

กึ่งหนึ่งของสองสภารวมกัน
กึ่งหนึ่งของสองสภารวมกันเนี่ย

แต่ตัวเลขณปัจจุบันเนี่ย
ยอดสวที่จะออกเสียงได้

กึ่งหนึ่งเอาสองหาร
ทีนี้แล้วลองสมมุติไปในทางที่ว่า
เมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ขอเป็นต่อ
แล้วสวสองร้อยห้าสิบคน

ว่าเป็นผลผลิตของค
ช เขาเข้าร่วมประชุม รัฐสภา สองสภาแต่เขาไม่ออกเสียง
สองร้อยห้าสิบคนไม่ออกเสียง สสไปเลือกกันเองก็แล้วกัน
สส จะเลือกคนจะเป็นนายกได้ต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา
ต้องเอาเสียงสามร้อยสามสิบหก จะหามาจากไหนล่ะครับ
ซีกไหนเป็นก็หาไม่ได้ให้เกินสามร้อยสามสิบหกหาไม่ได้
ท่านรองวิษณุจึงพูดเมื่อวานนี้ไง ว่าถ้าโยกขั้วไปเป็นฝ่ายค้านเป็นเนี่ย
ก็ต้องให้พรรคพลังประชารัฐ ไปโหวตให้ด้วยถึงจะได้สามร้อยสามสิบหกเสียง
นี่ก็จะเป็นปัญหาขึ้นมาว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ว
มันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าสมมุติลาออกตอนนี้นะ
แล้วรัฐมนูลยังใช้อย่างนี้ดู อ้าวเอาเถอะ
นี่ก็อธิบายให้ฟังว่ามันจะเกิดเหตุนี้ ถามต่อมาว่าใครบ้างที่จะได้รับชื่อ
ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี ในสมมติฐานที่ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เอา
รัฐมนูลเขากำหนดไว้ว่า คนที่จะเป็นนายกเนี่ยต้องเอามาจาก
รายชื่อที่เสนอกันไว้ ในคราวที่แล้ว จำได้ไหมครับที่เสนอกันไว้คราวที่แล้ว
พลังประชารัฐเสนอพลเอกประยุทธ์ ภูมิใจไทยเสนอชื่อคุณอนุทิน
ประชาธิปัตย์ตอนนั้นยังเสนอชื่อคุณอภิสิทธิ์อยู่เพราะ คุณอภิสิทธิ์ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ในช่วงนั้น
ฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยเขาเสนอชื่อสามคน รออยู่ในตะกร้าที่ท่านเห็นชื่อเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติ
อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ ถึงถามว่าในห้าคนนี้ จะเอากันไหม
รับได้ไหม จะยอมให้ห้าคนนี้เป็นนายกไหมนี่คือคำถามขึ้นมาลอยๆเท่านั้นแหละครับ
เป็นไปตามกระบวนการ สมมุติว่าห้าคนนี้
สอสอทั้งสองสภาเห็นว่า ไม่ควร หาเสียงไม่ได้สามร้อยสามสิบหก
หายังไงก็หาไม่ได้ ไม่ยอมกัน
มันถึงทางตัน ทำยังไง ถ้าถึงทางตัน
รัฐมนูลปีหกสองบอกว่า เปิดช่องไว้ในมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองคือ
ให้เลือกนายก ที่นอกเหนือจากตะกร้าที่ใส่ไว้เนี่ย
ได้เรียกว่านายกนอกบัญชี ก็คือให้สมาชิกรัฐสภา สองสภาเนี่ย
รวมกัน ไม่ใช่กึ่งหนึ่งนะต้องใช้เสียงสองในสาม
แปลว่าสองในสามเนี่ยเห็นว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เอาคนนอกมาเป็นเถอะ ไปหาคนนอกมาเป็น คนนอกมาเป็นคนนอกก็เข้ามาเป็น
นายกรัฐมนตรีได้เห็นไหมครับสองสภารวมกันใช้เสียงสองในสาม
โอ้โหเห็นด้วยกันหมด คนนอกมาเป็นใครก็ได้
ยกเว้นพระ ยกเว้นคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
คุณธนาธรนี่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้ว
และคนเหล่านั้น ไม่ขัดคุณสมบัติที่เป็นนายก ก็มาเป็นนายกนอกบัญชีได้
นี่สมมุติฐานขึ้นมาว่า สถานการณ์เนี่ย
จำลองขึ้นมาสมมุติว่านายกลาออก แล้วนายกไม่กลับมาเป็นต่อ
บอกว่าพอแล้วมันจะเป็นยังไง นี่เห็นไหมครับว่า
มันจะเป็นออกมาในรูปนี้มีนายกคนนอกก็ได้
แต่สองสภาจะต้องใช้เสียงสองในสาม
ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราควรจะคิดยังไงต่อ
ก็ต้องคิดว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ควรจะแก้รัฐมนูล
โดยเฉพาะมาตราที่ว่า ให้สวเข้ามาร่วมโหวต
เลือกนายกรัฐมนตรีแก้เสียตรงนั้นก่อนได้ไหม
เอาถ้าแก้ไม่ได้ไม่อยากแก้ตรงนั้นมาตราสองมาตรา
แก้โดยตั้งสสร ก็ควรประกาศให้ชัด
ว่าจะแก้รัฐมนูลเนี่ย เอายังไง
ประกาศให้ชัดเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ฝ่ายที่เขาเรียกร้องฝ่ายค้าน
เขาก็มองเห็นท่าทีว่า ฝ่ายรัฐบาลยึกยัก
ไม่จริงใจ ที่จะแก้รัฐมนูล

เขาก็จับสัญญาณได้ว่าท่านไม่อยากแก้รัฐมนูล
พักร่วมรัฐบาลก็มีท่าทียึกยักโยนกันไปโยนกันมา
ก็เลยก็กลายเป็นว่า พักร่วม สว
ไม่มีความจริงใจที่จะแก้รัฐมนูล
เขาถึงเรียกร้องไงครับว่า ให้แสดงความจริงใจออกมาให้ชัดเจนในช่วงเวลานี้
ความจริงใจก็คือว่าให้ประกาศกรอบเวลาออกมา
ว่าถ้าจะแก้รัฐมนูลเนี่ย จะใช้เวลาเท่าไหร่
อันไหนลดขั้นตอนได้อันไหนทำให้กระชับได้
อันไหนที่จะไม่ให้เขาหาว่าเตะถวงทำเสีย
ประกาศออกมาให้ชัดเจน ก็น่าจะเป็นที่ยอมรับกันได้ว่า
เอาละถึงยังไม่ลาออกทันทีแต่ ประกาศกรอบเวลาไว้ชัดเจน
แก้รัฐมนูลเสร็จลาออกหรือยุบสภาไปเลือกตั้งกันใหม่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผู้ชุมนุมจะรับได้ไหม
ฝ่ายที่เรียกร้องจะรับได้ไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ต้องแสดงความจริงใจออกมาก่อน
ถ้าไม่แสดงความจริงใจอย่างเป็นอย่างนี้ เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่จบ
ฉะนั้น อย่าเอากระบวนท่าอย่าเอาชั้นเชิงอย่าเอาเทคนิค
มาใช้ในเวลานี้จริงๆระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลในสภาเนี่ย
เขาก็จะมีชั้นเชิงเขาก็จะมีเทคติกสู้กันอยู่มาเสมอ
แต่ว่านั่นมันเป็นเรื่องของนักการเมืองกับนักการเมือง
อย่าเอาชั้นเชิงอย่าเอาเทคติกมาใช้กับประชาชน
เพราะประชาชนเขารู้ว่าอะไรจริงใจและอะไรไม่จริงใจ
ส่วนเรื่องในการทำประชามติว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ
เมื่อวานนี้ผมฟังคุณชวลิตวิชยสุทธิ์
เออท่านก็เสนอดีนะครับว่าไหนๆก็จะเลือกอบจกันแล้วเดือนธันวาคมเนี่ย
พิมพ์บัตรขึ้นมาอีกใบหนึ่งได้ไหม
นอกจากให้บอกว่าประชาชนเลือกใครมาเป็นนายก
ให้ประชาชนกาด้วยว่าเห็นด้วยไหมที่จะให้พลเอกประยุทธ์ลาออกหรือไม่ลาออก
ให้อยู่ต่อหรือลาออกเอาก็อย่างนี้แหละ
และเอาตรงนั้นเป็นประชามติในการตัดสินใจนี่นี่ก็เป็นข้อเสนอ
ส่วนจะทำได้พร้อมกันหรือไม่จะขัดระเบียบขัดกฎหมายหรือไม่ไปแก้กัน
นี่คือเอามาเล่าให้ท่านฟังว่า ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไง
ถ้าไม่เป็นอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงท่านจะได้ตามเข้าใจสถานการณ์ได้ถูกครับ

มีหลายเส้นทางนะฮะมีหลายทางแยกที่ต้องเลือกเอานะฮะ
อาการเป็นแบบนี้เลยนายกเดี๋ยวสู้เดี๋ยวถอย
ใครควรจะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี

แต่ว่าทีนี้ก็มีกลุ่มคนที่เขาออกมาคัดค้านบางรายชื่ออีกแล้ว

แล้วก็ข้อสามคือกไก่กับขอไข่

ไก่ก็คือการลาออก

เพราะฉะนั้นแล้วที่นายกบอกว่าต้องถอยคนละก้าว

เรื่องของกรอบระยะเวลาในการแก้รัฐธรรมนูญนะคะ